เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่แจ๊กกะลีนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย

โทรมาถามกันเยอะนะคะว่าตกลงแล้วนะคะ
ความสัมพันธ์ของนางเอกสุดแซ่บคุณแมทพิรณี

เพราะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ

คราวนี้ล่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับตกอกตกใจค่ะ
เขาก็โยงกันไปบอกว่าก่อนหน้านี้เธอจำได้ไหม
คู่รักซุปตาเออเลิกเงียบ
โยงไปแบบนั้นคุณผู้ชมว่าน่าจะเป็นคู่คุณแมทหรือว่าคุณสงการหรือเปล่าค่ะ
แต่แฟนคลับบางส่วนเขาก็ออกมาค้านนะคะบอกว่าไม่จริงหรอก
เพราะว่าปกติก็เห็นคู่นี้เขาหวานกันดีอยู่แล้วนะคะ
ยังเห็นรูปไปไหนมาไหนทำผมสีแดงแบบแซวกันอยู่ตลอดเวลา

ซึ่งบางคนก็บอกว่านะหรือว่าจริงแล้วนะคะคุณสงการคุณแมทเนี่ยเขาไม่ได้ติดตามไอจงไอจีกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ
ทรินีนะคะเขาไปกดติดตามคุณสงกรานต์ เหมือนเดิมเลยนะคะคือ ตอนแรกไปเจอคุณแมทไม่ได้ติดตามคุณสงกรานต์ คราวนี้กลับมาติดตามเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าคุณสงกรานต์เนี่ยเขาติดตามคุณแมทอยู่แล้วค่ะ เออก็ กำลังติดตามกันอยู่อย่างงี้ไง เออค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งนะคะคุณผู้ชมก็ทำเอาหลายคนแยกย้ายบ้านใครบ้านมันไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
แต่เพื่อความชัวร์ค่ะเพราะว่าแจ๊กกะรีนสกรีนแล้วปึ้ง
นี่นะคะเราเช็คให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะโดยการโทรศัพท์นะคะไปหาคุณสงการค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากเช้าอยู่คุณสงการไม่รับนะคะไม่เป็นไรค่ะ
สกรีนต่อนะคะเพราะว่าโทรศัพท์ถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณสงการนะคะคุณโอ๊ตค่ะ
บอกเลยนะคะว่าโอ้ยเขายังไม่เลิกกันหรอกแต่ว่าที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเลื่อนไปเลื่อนมา
มือลงมือลั่นอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นเพราะว่าเขางอนกันอยู่ นะคะ
ซึ่งนั่นก็เท่ากับพี่แจ๊กกะรีนสกรีนแล้ว นี่นะคะ ปั๊มตาให้เลยเออ